เรื่องของต้องมาเตือนย้ำกันแบบนี้
ในการไปซื้ออุปกรณ์ต่างที่

บนที่นอนครับน้องไปซื้อสายชาร์จมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตก็คือเป็นเด็กหญิงอายุสิบสามปีครับเป็นนักเรียนชั้นปหก
ชื่อว่าเด็กหญิงวีระสุดาภูลสวัสดิ์นะฮะโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องพักสภาพศพนั้นที่แขนขวาเป็นรอยไหม้นะฮะ
ตามร่างกายไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะฮะ
ว่าเสียชีวิตมาจากการถูกไฟฟ้าช็อตเนื่องจากว่าน้องเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์
อยู่ในที่นอนโดยเสียบสายชาร์จเอาไว้เสียบไปเล่นไปอะไรแบบนี้
ซึ่งไฟมันเข้าตลอดนะฮะประกอบกับสายชาร์จตรวจสอบย้อนหลัง
มันเป็นสายปลอมคุณผู้ชม น้องไปซื้อมาจากร้านขายของทุกอย่างยี่สิบอะฮะ ค่ะ
ถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้แต่มันอันตราย มันผลิตไม่ได้มาตรฐาน
นะฮะสุดท้ายเนี่ยน้องก็เสียชีวิตแต่ว่าญาติเองก็ทราบสาเหตุแล้ว
ไม่ติดใจสาเหตุการณ์ตายบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายชาลีไกรสิง
อายุหกสิบเอ็ดปีครับซึ่งเป็นตาของน้องที่เสียชีวิต
ในบ้านเขาอยู่กันสามคนก็มีคุณตาคุณยายแล้วก็น้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องคนนี้ออกจากบ้านไปซื้อขนม
พร้อมกับเครื่องดื่มต่างมากินในบ้านจากนั้นก็ไปนอนเล่นมือถือในห้องคนเดียว
จนกระทั่งตาไปเรียกให้ออกมากินข้าว ค่ะ
เรียกเท่าไหร่หลานก็ไม่ตอบเอ๊ะทำไมนอนนิ่งไม่ยอมตอบ
ก็เลยเอามือไปจับที่แขนแล้วตาเนี่ยตอนจับเนี่ยถูกไฟดูดไปด้วยครับ
คือไฟมันยังแล่นอยู่ ค่ะ อ่าไฟมันยังวิ่งเข้ามาอยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะว่าหลานถูกไฟช็อตตายไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยครับ
นี่เห็นไหมไหม้เลยนะฮะส่วนบรรยากาศที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะฮะแน่นอนครับ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับเพราะว่าต้องสูญเสียหลานคนนี้ไปอย่างกระทันหันนะ
มีญาติมีเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยกันจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพให้กับเด็กคนนี้นะ
แล้วก็มีการเตรียมพร้อมในการตั้งสวดอภิษฐรรมศพด้วยครับ
นายชาลีก็คือเป็นคุณตาของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าก็น่าจะมาจากเรื่องของสายชาร์จปลอมนี่แหละ
เพราะข้างนอกเนี่ยมันเป็นสปริงคล้ายกับเป็นเหล็กตรงรอยต่อมันอาจจะขาด
ที่ผ่านมาเห็นแต่ในข่าวก็เตือนหลานตลอดว่าอย่าไปเล่นอะไรอย่าไปซื้อของแบบนี้มาใช้นะ
แต่หลานก็ด้วยความเป็นเด็กนะก็ไม่เชื่อนะครับไปฟังเสียงคุณตาครับ
อย่าให้เหมือนผม นะผู้ที่ สูญเสีย หลานไป ผมเจอแล้ว ผม น้ำตาจะไม่มี ร้องไห้ จนหมดแรงนะ ให้ทุกคนก็ไม่อยากจะเสียไม่อยากจะตาย
แต่ เหตุมันก็ป้องกันได้ถ้าพวกเราไม่ประมาท
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วนะครับ
โดยเด็กหญิงวีรสุดานั้นอยู่ที่บ้านนี้กับคุณตาครับ
ตาก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าพ่อแม่เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้ก็ทราบข่าวแล้วอยู่ระหว่างการรอเดินทางมารดน้ำศพลูกสาวในช่วงเย็นวันนี้นะครับ